มาดูความคืบหน้าที่มีทางด้านของอาสาสมัครกู้ภัยนะฮะ
ถูกฆ่าปาดคอภายในผับแห่งหนึ่งนะครับ
ล่าสุดก็ตามจับคนร้ายได้แล้วซึ่งก่อเหตุนะครับ
แล้วก็เอาหลักฐานนั้นไปทิ้งที่ฝั่งกัมพูชา
และพบว่ามีประวัติเคยฆ่าผู้อื่นมาก่อนด้วยนะครับ
ทางด้านของนายสามารถทัศสูงเนินอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสาแก้ว
ถูกตำรวจภูทรวังน้ำเย็นที่สะแก้วคุมตัวกลับไปสอบสวน
หลังผู้ต้องหามรายนี้มอบตัวบริเวณจุดตรวจทหารพรานที่ หนึ่งสาม
บ้านเขาตางอกใกล้กับชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวานครับ
โดยเจ้าหน้าที่ยังนำตัวนายสามารถไปตรวจค้นหลักฐานต่างที่ใช้ก่อเหตุฆ่าปาดคอ
นายบริบูรณ์ปัธมชัยวัฒน์อายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยสว่างสาแก้วครับ
หลังก่อเหตุที่บริเวณหน้าผับแห่งหนึ่งในซอยเทศบาล สิบเจ็ด เมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาอ้างว่านำหลักฐานบางส่วนไปทิ้งไว้ในฝั่งกัมพูชาแล้ว
เมืองต้นตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมและยังไม่ระบุแน่ชัดว่าจะนำตัวนายสามารถนั้นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่
เพราะเกรงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์รุมประชาธรรมได้
พบว่านายสามารถเคยถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นมาก่อนด้วยครับในท้องที่ของสภครองหาดนะครับ
โดยอยู่ระหว่างการประกันตัวแล้วก็สารนัดสืบพยานแต่ก็มาก่อเหตุซ้ำขึ้นอีก
เป็นคดีซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้นนะครับ